ดูความคืบหน้ากรณีที่พ่อแม่ลูกรวมกันสี่คน
หายตัวไปอย่างปริศนา นะครับจากจังหวัดสุโขทัย ค่ะ
จนมีข้อมูลว่าทั้งสี่คนนะครับตอนนี้เดินทางไปถึงประเทศตุรกี
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วส่วนสาเหตุทำไมต้องหนีไปอะ
คือเขาบอกว่านี่นี่ส่วนหนึ่งที่บ้านนี้ก่อ
เงินก้อนใหญ่นะฮะแล้วคนที่ก่อนหนี้นี้เป็นใคร

ล่าสุดวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีครับยังคงติดตามเรื่องดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของในล้วนในล้วนเป็นใครลืมยัง
ในล้วนเป็นพ่อของนายนิรุธนะฮะที่พาครอบครัวไปเนี่ยไป
สอบคืบหน้าเอาแต่ไม่เจอในล้วนครับในล้วนไม่อยู่บ้าน
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนางอามเป็นนามสมมุตินะฮะ
เป็นเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าเรื่องราววุ่นวายที่ทำให้นายนิรุธบุญชู
กับนางสาวนรมนเพชรบุญมีต้องพาลูกคือเด็กชายนรเบศ
และเด็กหญิงหริยดาหนีไปเนี่ยมาจากใคร
มาจากตาล้วนนี่เพื่อนบ้านเล่านะเพื่อนบ้านเล่าจากตาล้วนเนี่ยพ่อของนายนิรุธนี่แหละ
ทำไมเป็นอย่างนั้นคือจากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านบอกว่า
พ่อเนี่ยกดดันลูกชายลูกสะพ้ายให้หาเงินมาเลี้ยงทางบ้าน
คือตาล้วนเนี่ยคุณผู้ชมฮะจากข้อมูลบอกว่าไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้าน
ไปซื้อหมูซื้อวัวยี่สิบสามสิบตัวมาเลี้ยงเพื่อขายต่อแล้วยังไงต่อ
ก็ไปบังคับให้ลูกชายกับลูกสะพ้ายเนี่ยรับผิดชอบแทนนะฮะ
ต้องรับผิดชอบนะเพราะบ้านนี้อยู่กันหลายคนนะครับ
ชาวบ้านเล่าแบบนี้บอกว่า พวกเขาต้องช่วยกันหาเงินเข้าบ้าน
ขณะที่ลูกชายลูกสะพ้ายก็กู้เงินกองทุนหมู่บ้านเองด้วยฮะ
สองพันสามพันที่ซื้อกินอะไรไปนี่ก็หาว่ากูนี่เลี้ยงพวกมึงทั้งครอบครัว มึงนี่ไปเอาตังค์มาอะไรมา
ไปหาเงินมาส่งอะไรประมาณนี้ แล้วนี่นี่สิบล้านที่มันเกิดขึ้นน่ะนะมันมันมาจากทางครอบครัวเขาโดย ทางครอบครัวโดยตรงครอบครัวพ่อโดยตรงมันตั้งใจไปเที่ยวจริงๆแล้วตะลวนนี่ไปแจ้งความทำไมให้ดังทำไม ก็คือสรุปแล้วตาล้วนเนี่ยเขารู้เห็นในเรื่องนี้ใช่ไหม คิดว่างั้นแหละ คิดว่ารู้เห็นนี่แหละ
ถ้าชาวบ้านเล่าแบบนี้นะผู้สื่อข่าวก็กลับไปที่บ้านตาล้วนอีกครั้งหนึ่ง

แต่ไม่อยู่ฮะมีแต่ภรรยาตาล้วนอยู่กำลังให้อาหารหมู
ก็ค่อนข้างหงุดหงิดกับข่าวที่มีการพูดกล่าวหา
ว่าตาล้วนไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาซื้อหมูซื้อวัว
จนเป็นหนี้มากถึงสิบล้านบาท
ยอมรับแหละว่ากู้เงินซื้อหมูมาจริง
แต่ก็ได้แค่แม่พันหมูห้าตัวเท่านั้น
แล้วไม่ได้เงินจำนวนเยอะแยะมากมายแบบนั้น
ส่วนที่เหลือเนี่ยหมูมันออกลูกมาเองนะ
ไม่ได้ไปซื้อมาเป็นคอกอย่างที่ถูกกล่าวหาว่างั้น
ซึ่งเรื่องการกู้เงินกองทุนหมู่บ้าน
อยากจะให้ไปถามข้อมูลจากลูกชายกับลูกสะพ้ายเอาเองนะ

ว่าทางตำรวจมีการไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้าน
มาเลี้ยงซื้อหมูซื้อวัวนี่จริงไหมป้า

ทีนี้ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจซะหน่อยนะคะ
สำหรับข้อมูลครอบครัวของนายนิรุธกับนางสาวนรมนเนี่ย
ว่าเขาทำอาชีพอะไรรายดงรายได้เนี่ยมาจากทางไหนแล้วมีเท่าไหร่บ้าง
สำหรับนายนิรุธนะคะในฐานะหัวหน้าครอบครัวเนาะ
นายนิรุธเนี่ยมีอาชีพทำไร่รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นถึงหนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ครับ ส่วนนางสาวนรมนค่ะเป็นภรรยาอาชีพคือรับทำบัญชีให้หมู่บ้าน
เริ่มต้น แปดพัน บาทต่อครั้ง บางครั้งก็มีการจ้างดูแลบัญชีเสริมบ้าง
และนางสาวนรมนเนี่ยยังเปิดวงแชร์ออนไลน์ที่ตัวเองเป็นเท้าแชร์ด้วย อืม
สำหรับธุรกิจครอบครัวนะคะก็มีธุรกิจฟาร์มหมูมีแม่พันธุ์ห้าตัว
มีหมูวัยรุ่นน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัมเนี่ยยี่สิบตัว ลูกหมูยี่สิบตัว ครับ
ธุรกิจฟาร์มวัววัวตัวผู้ห้าตัวตัวเมียห้าตัวส่วนทรัพย์สินที่มี
มีบ้านเดี่ยวในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยงมีรถกระบะที่เราเห็นว่าถูกขายไปแล้วในออนไลน์นั่นแหละค่ะ
มีบิ๊กไบท์สามล้อไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าจอดอยู่ที่บ้านตาล้วนที่อำเภอศรีสำโรง
ตอนแรกมีกระแสข่าวบอกว่ารถบิ๊กไบท์กับสามล้อไฟฟ้าเนี่ยถูกขายไปแล้ว
แต่ว่าที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังเห็นจอดอยู่นะคะ
เราไปพูดคุยฮะกับบรรดาเจ้าหนี้ของนางสาวนรมน
คือทุกคนเนี่ยไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตนแหละ
ขอให้ข้อมูลทางโทรศัพท์อย่างนางนิ่มนามสมมุตินะ
นางนิ่มเนี่ยเป็นหลานสาวของตาล้วนเล่าบอกว่า
นางสาวนรมนหรืออุ๊เนี่ยเป็นคนดีนะพูดเพราะนะ
เป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของคนในหมู่บ้าน
เมื่อก่อนนางสาวนรมนกับสามีเนี่ยทำไร่ทำนา
แต่คุณนรมนเนี่ยเก่งเรื่องบัญชีใช่ไหม
หมู่บ้านไหนติดขัดเรื่องการทำบัญชีก็จ้างนรมนไปทำให้
จนทุกหมู่บ้านเนี่ยจ้างให้ดูแลบัญชีเพราะเชื่อในความสามารถนะฮะ
จากนั้นนางสาวนรมนก็เริ่มขอให้ญาติญาติกว่าสิบคนเนี่ย
รวมถึงตัวเธอเองด้วยใช้ชื่อทำธุรกรรมกู้ยืมเงิน
ในสถาบันการเงินต่างรวมถึงกองทุนหมู่บ้านมากว่าห้าครั้งแล้วนะฮะ
ทั้งกองทุนออมทรัพย์กองทุนสุขาพิบาลกองทุนเกษตรและสหกรณ์
ซึ่งทั้งสามกองเนี่ยเป็นกองทุนของหมู่บ้านสามตำบลบ้านไร่นะฮะ
ของหมู่สามตะบนบ้านไร่แล้วก็ยังมีกองทุนอื่นอีกด้วยนะฮะ
ด้วยความไว้ใจทุกคนก็ยอมตกลงนะฮะเพราะว่านางสาวนิรมนก็จ่ายเงินคืนตรงมาตลอดนี่นะครับ
กระทั่งสิบแปดเมษายนที่ผ่านมาครับถึงกำหนดวันจ่ายเงินกองทุนธนาคารข้าวแหละนะฮะ
เป็นชื่อเธอกู้จำนวน แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ
ก็ยังมีชาวบ้านเนี่ยมารอจ่ายเงินเข้ากองทุนที่ต้องให้นางสาวนฤมลเนี่ยทำบัญชีตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเย็นเลยนะฮะ
ก็ไม่มาไม่มาทำไงก็ต้องเลื่อนเนี่ยเลื่อนการจ่ายนะฮะทั้งหมดเพราะไม่มีคนทำบัญชี
แต่เธอไม่โกรธนางสาวนิรมนต์ที่หายไปนะแล้วเดี๋ยวจะหาเงินมาจ่ายหนี้เอง
ยอดหนี้ของเธอเนี่ย สี่หมื่นถึงห้าหมื่นบาทเชื่อว่าไม่นานก็กลับมา
เชื่อว่าที่นางสาวนรมนกับครอบครัวหนีไปเพราะเรื่องหนี้สินนี่แหละ
แล้วก็เป็นเพราะตัวในล้วนนะฮะที่ชอบสร้างหนี้พอมีปัญหาก็โยนให้ลูกสะพ้ายนะครับ
จนต้องขายไร่ใช้หนี้ สามแสนห้าหมื่น บาทมาแล้วครับ
กดดันแล้วก็อีกอย่างนะหมุนเงินไม่ทัน
น้องเขาคงจะไปตั้งรักแล้วก็เดี๋ยววันหน้าน้องเขามีเขาคงจะคิดว่านะให้โอกาสนะเดี๋ยวน้องเขาก็ต้องติดต่อมามารับใช้หนี้อะไร
ขยับไปดูเจ้าหนี้อีกรายนะครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อนางเงาะแล้วกันนะเป็นนามสมมุตินะฮะ
ที่บ้านเนี่ยเจอแต่พ่อของนางเงาะเล่าบอกว่าเงาะไม่อยู่หรอก
แล้วตอนนี้สงสารลูกที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ขอให้คนที่หนีไปมาเคลียร์ปัญหาแล้วก็ต่อสายให้คุยกับนางเงาะด้วยนะฮะ
นางเงาะบอกว่านางสาวนรมนเนี่ยนะ
ชักชวนให้ร่วมลงทุนกองทุนหมู่บ้านด้วยเมื่อปลายปีสองพัน
อ้างบอกว่ามีตำแหน่งใหญ่โตทำหน้าที่ดูแลบัญชีเงินกองทุนหมู่บ้าน
มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบด้วยนะฮะแล้วเขาก็เชื่อใจเชื่อใจด้วยหลงเชื่อด้วย
รวมเงินที่ลงทุนเนี่ยหลักล้านบาทครับคือก็ไม่เคยเห็นพิรุธมาก่อน
จนเมื่อวันที่สิบเมษายนนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยสี่ทุ่มเก้านาที
นางสาวนรมนออกจากกลุ่มไลน์ครับออกจากกลุ่มไลน์ตึ้งออกไปเลยนะฮะ
ทุกกลุ่มกองทุนหมู่บ้านออกหมดติดต่อไม่ได้เลยคราวนี้
เธอก็ยังไม่ขอบอกรายละเอียดเพิ่มเติมนะเพราะตอนนี้ยังงงอยู่
ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างจึงยังตอบไม่ได้ว่าจะทำอย่างไร
กับเรื่องที่หนีไปตุรกีแล้วก็จะเอาผิดไหมเรื่องถูกหลอกให้ลงทุนเนี่ย
วันที่สิบเวลาสี่ทุ่มเก้านาทีเขาได้ออกจากไลน์
โดยที่ก่อนเขาจะไปเขาบอกว่า เดี๋ยวเงินกองทุนหมู่บ้านนั้น
หมู่บ้านนี้จะออกนะ โดยที่หนูไม่รู้อะไรเลยว่าเขาทำอะไร
เข้าออกทุกอย่างค่ะ อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ขาดการ ติดต่อทุก ช่องทางเลยเนาะ กองทุนหมู่บ้านที่เขาอ้างถึงเป็น
กองทุนหมู่บ้านหมู่สามใช่ไหมครับที่บ้านไร่ถูกต้องไหมฮะ เขาอ้างทุกกองทุนเลยค่ะเขาอะเข้ามาหลอกโดยที่อาศัยความเชื่อใจเขาเป็นคนดีมาก เขาทำเขาก็เขาบอกว่าเขาทำบัญชีให้กองทุนหมู่บ้านตั้งแต่ปีห้าศูนย์ อืมครับ ครับ อ่าหนูรู้แค่นั้นจริงๆ ที่หนูยังไม่

เพราะหนูก็รู้เท่าที่พี่รู้
คือในสายตาหนูนะ ตลอดระยะเวลา
หนูอะแบบบางทียังตกใจเลยว่าโอ้โหเขาเขาเป็นได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ
หนูใช่ไหมคะ อ่าประมาณหลักแสนถึงล้านค่ะ อ่าครับ
สารมาให้หนูทุกอย่างค่ะว่าเขาเป็นพนักงานบัญชีกอง
ทุนหมู่บ้าน ไปดูเจ้าหนี้อีกสองรายนะครับคุณผู้ชมฮะ
ไปนะครับไปที่อำเภอคลองด่านลานหอย สองรายนี้บอกตรงกันบอกว่าถูกหวานล้อมให้ร่วมลงทุน
ช่วงแรกก็ได้ผลตอบแทนดีหรอกลงทุนไปเท่าไหร่ก็ได้กลับมาเยอะกว่าเดิม
เออเข้าท่าตอนนั้น พอเข้าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับนะฮะ
ถึงรอบจะต้องได้เงินใช่ไหมเอ๊ถูกบ่ายเบียงแล้ว
อย่างคุณนัทเนี่ยคุณนัทเล่าบอกว่ายอดหนี้ที่นางสาวนิรมนติดเธอเท่าไหร่
ล้านห้าครับคุณผู้ชมหนึ่งล้านห้าแสนบาทเริ่มจากธันวาคม ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
นางสาวนิรมนต์ชักชวนเธอให้ร่วมลงทุนกองทุนหมู่บ้าน
พอเธอไม่สนใจก็เอาหลักฐานการเงินนะฮะนะฮะมาให้
ดูประกอบกับคำพูดเนี่ยน่าไว้ใจ ก็เลยตกลงคราวนี้ พอรู้
ข่าวว่านางสาวนิรมนต์หายไปพร้อมกับครอบครัวโอ้โหคิดเลย
หนีหนี้แน่นอนซึ่งเธอแจ้งความไว้แล้วล่ะอยากให้รีบกลับ
เคลียร์หนี้เคลียร์สินซะนะยอมแล้วว่าเข็ดแล้วเข็ดกับการ
ลงทุนฝากเตือนคนอื่นด้วยจะลงทุนอะไรกับใครตรวจสอบให้

เขาก็ชวนเราลงทุนก็จะให้ผลตอบแทนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
แรกชวนชวนเราเราก็ไม่ได้ลงไม่ได้ทำพอหลังหลังเขาก็ชวนอะไร
ว่าเออคนนู้นทำนะคนนี้ทำนะก็คือคนที่เรารู้จัก
ทีนี้เราก็ปกติโดยที่ที่เขาจะต้องโอนเงินคืนเราทุกครั้ง
ที่เมื่อเมื่อเมื่อครบกำหนดที่เราคุยกันไว้อย่างเงี้ยค่ะ แต่วัน ค่ะ
นั้นเขาไม่โอนกลับคืนมาเขาก็แจ้งว่ามีก็คือ
มียอดต้องใช้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็ตอนแรกแรกพี่ก็ลง
ลงลงหลักแสนนะคะเขาก็ให้ลงเราเพิ่มทีละสามแสน

รวมแล้วก็ประมาณล้านห้า

นะคะ เพราะว่าก็ยังยังคิดว่าเขาก็เป็นคนดีอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรเขาถึงเขาถึงหนีไปแบบนั้นอะไรเงี้ยโดยที่ทิ้งภาระไว้ให้ทางบ้านมันก็จริง ๆ มันก็ไม่ถูกเนาะมันมันเป็นเป็นสิ่งที่เขาเป็นผู้สร้างไง
ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนะเจ้าหนี้อีกคนนะ
สนิทกันในช่วงที่ทำงานขายตรงด้วยกันหลายปีมาแล้วล่ะ
นรมนเนี่ยลาออกไปก่อนแล้วก็ติดต่อหวานล้อมมาให้เธอเนี่ยร่วมลงทุน
บอกว่ามีเพื่อนเขาร่วมหลายคนเลยนะตอนไม่ได้เงินเนี่ยนาง
สาวนิรมนต์บอกว่าต้องเอาเงินเนี่ยนะฮะเอาเงินตรงไปหมุน
อย่างอื่นแล้วก็ต้องจ่ายให้คนที่เข้าใหม่ก่อนก็ยังไม่ได้
เอกใจอะไรเพราะด้วยความที่รู้จักกันมานานพอรู้ว่าไปอยู่
ตุรกีแล้วโอ้โหหนีหนี้แน่เลยนะครับตอนนี้เจ้าหนี้มีประมาณ
คนครับยอดหนี้ของเธอเนี่ยล้านห้าเหมือนกันหนึ่งล้านห้าแสน
บาทแจ้งความไว้แล้วนะฮะแล้วก็ฝากถึงนฤมลด้วยถ้าผูก
อะไรไว้ก็ให้รีบกลับมาแก้ด้วยนะเอาล่ะเมื่อกี้สี่คนสรุป
ซิว่ามีใครและมูลหนี้เท่าไหร่บ้างนางนิ่มนะหลานสาวของ
ตาล้วนถูกยืมเงินประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทครับคุณผู้ชม
ครับ เงาะ นางเงาะผู้เสียหายที่ทุ่งเสลี่ยมนะครับไม่ขอระบุตัว
เลขบอกหลักล้าน นะฮะส่วนคุณนัทนะครับที่บ้านด่านลานหอย
นะครับถูกชวนลงทุนล้านห้าครับและอีกคนนึงล้านห้าเท่ากัน
คือคุณหนูนานะครับอยู่ที่อำเภอบ้านด่านลานหอยเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะสี่คนนะครับเท่าที่ตามได้แล้วก็มีปรากฏตัวตนตอนนี้ครับ
ทีนี้ทางนางปฐุมวันค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านทุ่งเสลี่ยม
ก็ออกมายืนยันอีกแรงหนึ่งนะคะว่ายังไม่มีข้อมูลร้องทุกข์หรือผู้เสียหาย
ที่ถูกนางสาวนรมนยืมเงินไปแล้วก็ยืนยันด้วยว่านางสาวนรมนเนี่ย
ไม่ได้ทำบัญชีให้กองทุนหมู่บ้านจริงจริงเพราะพื้นที่ที่เธอดูแลอยู่เนี่ย
กองทุนของหมู่บ้านเขาดูแลกันเป็นระบบมีทั้งเลขาเหรันยิกแล้วก็ประธานครบถ้วน
ถ้านางสาวนรมนทำบัญชีให้กองทุนจริงอาจจะเป็นกองทุนที่เปิดจัดทำขึ้นมาเอง
โดยมีนายทุน โดยจากการตรวจสอบและประชุมใหญ่ที่มีเทศบาลและอบตสามแห่ง
ร่วมกับตัวแทนห้าตำบลและอีกห้าสิบเก้าหมู่บ้านทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ไม่เคยให้นางสาวนรมนทำบัญชีก็ตรงกับที่นายอำเภอทุ่งเสลี่ยม
เขาพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่ามีการตรวจสอบไปยังกลุ่มออมทรัพย์
หรือกลุ่มกองทุนหมู่บ้านต่างในพื้นที่อำเภอทุ่งเสลี่ยม
ก็ยังไม่มีชื่อของนางสาวนรมนและครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องกับกองทุนหมู่บ้านค่ะ
ไม่ค่ะในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการที่ ที่ทำบัญชีงบดุลของหมู่บ้านต่างหาก
เพราะว่าในหมู่บ้านของเราจะมีคณะกรรมการทุกฝ่าย
แล้วเงินเนี้ยก็เป็นเงินของชาวบ้านไม่ได้จ้างใครทำ
ส่วนเรื่องของเขาเนี่ยอันนี้พี่ไม่ทราบเขาอาจจะทำเป็นส่วนตัวเขาธุรกิจของเขาเอง
อันนี้พี่ไม่ทราบอะค่ะ ก็คือสร้างเป็นกองทุนมาเองประมาณนี้ป่ะ
ไม่ทราบว่าเขาตั้งกองทุนอะไรหรือเปล่านะ
แต่คือมาในหมู่บ้านเนี่ยพวกเราในฐานะผู้นำเรายังไม่เคยเจอตัวเขาเลย
เพราะเขาไม่เคยมามีส่วนร่วมในหมู่บ้านชุมชนเราเลย ทีนี้สำหรับประเด็นเรื่องที่ว่าทั้งสี่คนตอนนี้อยู่
ที่เขาถูกฝากเรื่องไปก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยตามหาให้อีกแรงหนึ่ง